อีกหนึ่งทีมครับที่มีสปอนเซอร์เป็นแบรนด์ของไทย

ล่าสุดนะครับทางเอเวอร์ตันเนี่ยก็มีโอกาสเชิญนักข่าวเราไปทำข่าว
แล้วก็มีการผลิตสกรูปมาวันนี้ตอนที่สี่นะครับ
เขาบอกว่าไปดูความสามารถในการบริหารงานจัดการ
เกี่ยวกับการดูแลพาร์ทเนอร์ชิป

โดยเฉพาะการร่วมงานกับกลุ่มทุนของไทยเนี่ย

ตำนานอันยิ่งใหญ่ของสโมสรเอเวอร์ตัน
เกิดขึ้นจากการสร้างรากฐานอย่างเป็นมืออาชีพ

ทุกสิ่งหลอมรวมจนทำให้สโมสรแห่งนี้สร้างความสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้
แต่สโมสรแห่งนี้ยังไม่หยุดความสำเร็จ
และจะมุ่งมั่นเดินหน้าสร้างความสำเร็จในขั้นต่อไป
ซึ่งเขาคนนี้ได้วางรากฐานสำหรับฤดูการถัดไป
รวมไปถึงการสนับสนุนต่างๆที่จะพาทีมสู่ความสำเร็จให้ได้

ที่ให้การสนับสนุนสโมสรมาตลอดระยะเวลานาน

ซึ่งที่ผ่านมาสโมสรได้รับความร่วมมือที่ดีเสมอมา
และก็จะยังคงมีกิจกรรมต่างๆ ร่วมกันอีกในอนาคต So it's primarily around growing their brand and awareness of their brand in the ASEAN.
ร่วมกันอีก
ในอนาคต

โมสรเอเวอร์ตันก็ยังคงสรรสร้างกิจกรรมดี
ร่วมกับผู้สนับสนุนหลักของทีมอย่างต่อเนื่อง
เพื่อสร้างรากฐานของสโมสรให้แข็งแกร่ง

เราต้องรักษาความรู้สึกว่าพวกมันเป็นเกี่ยวกับเกี่ยวกับเกี่ยวกัน
และว่าเอเวอร์ตอนนั้นพวกมันคงได้ส่งความรู้สึก

และว่าชังเป็นทีมเราต้องรู้สึกว่าเขาเป็นคนสำคัญ
เพราะฉะนั้นเรามีความสงบเก่าที่เก่งกับความรู้สึก
เราอยากที่คิดว่าความสงบเก่งกับความรู้สึกคือความทรงพี่
จะยังคงเปิดความสำเร็จบทใหม่ให้กับแฟนทั่วโลกได้ชื่นชม
ด้วยการสนับสนุนจากภาคส่วนต่าง
และนั่นก็จะทำให้สโมสรแห่งนี้
ก้าวขึ้นสู่ความเป็นหนึ่งในไม่ช้า
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน